ถึงแม้ว่าต้นสังกัดสนับสนุนให้นายสรยุทธสุทัศนจินดา
ร่วมงานกับทางช่องต่อนะครับ
หลังถูกสารชั้นต้นพิพากษาว่า
มีความผิดฐานทุจริตจนส่งผลต่อจริยธรรมของสื่อมวลชน
โดยในเรื่องนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
ทั้งในโลกโซเชียลแล้วก็ในแวดวงนักวิชาการสื่อ
ซึ่งนักวิชาการบางคนก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับว่า
ควรที่จะยุติบทบาทหน้าจอ
ขณะที่องค์กรวิชาชีพระบุว่า
ไม่สามารถที่จะดำเนินการในเรื่อง
ที่นายสรยุทธ์ยังคงทำหน้าที่ต่อได้นะครับ
ต้องรอให้สังคมเป็นผู้ตัดสิน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
รยุทธสุทัศนจินดาถูกศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือน ฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดตามกฎหมายอาญาเมื่อวานนี้ ในวงการสื่อมวลชนรวมทั้งสังคมต่างเฝ้ามองว่านายสรยุทธจะยุติบทบาทหน้าจอลงหรือไม่ เรื่องนี้ชัดเจนขึ้นเมื่อบอร์ดของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง
มีมติว่าสนับสนุนให้นายสรยุทธ์

โดย ให้เหตุผลว่า เรื่องนี้ เกิดขึ้น เขา กลัวอย่างนี้ครับพี่ วีฮะ คือในอ
ก่อนที่นายสรยุทธ์มาร่วมงานกับทางช่อง

ทำให้นายสรยุทธ์ยังคงทำหน้าที่พิธีกรในรายการข่าว
เดิม สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยจึงออกแถลงการณ์เพื่อให้สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม แสดงความรับผิดชอบ ด้วยการให้นายสรยุทธสุทัศนจินดา ยุติบทบาทหน้าจอ
อย่างน้อยเป็นการชั่วคราวจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
เพื่อเป็นแบบอย่างในการสร้างบรรทัศน์
จริยธรรมให้กับวงการสื่อมวลชนไทย
เราไม่อยากให้ให้คนทำสื่อเนี่ยเป็นอีกแบบอย่างหนึ่ง
ในการที่จะทำให้คนมีความรู้สึกว่าอ๋อมันไม่เป็นไรนี่
ทุจริตไปยังไงสังคมเขาเดี๋ยวก็ลืมไปเองคนไทยลืมง่าย
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเห็นไง
เราต้องการให้สื่อเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดี
เพราะว่าอย่าลืมว่าในอดีตเนี่ย
นักการเมืองหรือคนที่มีตำแหน่งทางการเมือง
เข้าสู่กระบวนการของปปชชี้มูลว่ามีความผิด
แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งใช่ไหม
แต่ว่าพอถึงสื่อเองตัวเองตกในสถานการณ์แบบเดียวกัน

เราต้องรอกระบวนการนี้สิ้นสุดก่อนถึงจะทำอะไรบางอย่าง

ทำให้ภาพของสื่อทั้งทั้งวงการเนี่ยมันเสื่อมไปด้วย
นายมานะ ตรีระยาภิวัฒน์ คณบดีคณะนิเทศศาสตร์
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองว่า
การที่สื่อมวลชนไม่ปฏิบัติตามกรอบจริยธรรมที่วางเอาไว้
ก็เท่ากับเป็นการบ่อนทำลายความเป็นมืออาชีพ
บ่อนทำลายความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของสื่อมวลชน
ซึ่งจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตอย่างแน่นอน

วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีผู้มีอำนาจ

ก็บอกว่าให้ซ้ายหันขวาหัน

เพราะว่าสื่อมวลชนเมื่อไม่มีกรอบจริยธรรม

เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเสรีภาพสื่อเนี่ย
มันไม่ได้ขลังเหมือนเมื่อก่อนแล้ว

เราไม่สามารถรับผิดชอบกับสิ่งที่เป็นเสรีภาพของเราเองได้
เพราะงั้นเราหันกลับมามองประชาชนเพื่อเรียกร้องว่า
ให้ช่วยกันเป็นเกาะกำบังมันไม่มีแล้วนะครับ

เสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารเนี่ย

ทั้งในเรื่องของเสรีภาพการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ด้านนายวิทยวัฒน์ชัยปานีนายกกิตติมศักดิ์
มาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย ให้ความเห็นว่า หากมองเรื่องของจรรยาบรรณไม่ต้องการให้สินค้าสนับสนุนรายการของพิธีกรชื่อดัง
แต่คงไม่สามารถบังคับเจ้าของสินค้าได้
เนื่องจากการพิจารณาลงโฆษณา
เจ้าของสินค้าจะยึดเรตติ้งเป็นหลัก

ประธานชมรมผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล
พูดในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
รายการชัดข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีว่า

ให้นายสรยุทธ์ออกหน้าจอครั้งแรก

สรยุทธ์ควรยุติบทบาทหน้าจอด้วยตัวเอง

ก่อนที่องค์กรต่างจะเข้ามาตรวจสอบ
จนไม่สามารถต้านทานได้
อุบลรัฐ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี